คำแหงค่ะ ซอย ห้าสิบห้า ค่ะอาชี

หนูเป็น

ถึงสองเท่า ทำให้มด

ปกติ หมอก็วินิจฉัยว่าให้สามารถเอาเด็กออกได้ไม่ผิดกฎหมาย
พออัลตราซาวด์เห็นหน้าลูกแล้วก็เลยคิดว่า
ยังไงเดี๋ยวหนูก็จะเลี้ยงเอง

ทีนี้พอน้องผิดมาปกติจริง
พอแยกทางกันหนูก็พาลูกมารักษาที่กรุงเทพ

เมื่อก่อนหนูทำงานค็อกเทลเล้าเป็นโคโยตี้
ติดเหล้าติดบุหรี่ติดเที่ยว

ค่ะ อันนี้ลูกสาวนะคะ น้องแก้มค่ะ

มีเนื้อสมองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหลังค่ะ

มีแต่น้ำเขาเป็นโรคเดียวกับเด็กหัวแตงโมค่ะ

เป็นชั้นระบายน้ำที่ระบายน้ำที่มันเพิ่มขึ้นไปบนศีรษะค่ะ

แล้วก็เพื่อไม่ให้เขาช็อกน้ำจนเสียชีวิต
ผลข้างเคียงทำให้เขาเป็นกรดไหลย้อนขั้นรุนแรง

ตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามองเห็นลางๆ

ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสี่ กิโล

เนื่องจากว่าตอนคลอด

เลยต้องดึงน้องออกเขาคลอดก่อนกำหนด

แต่พอเอาเขาออกแล้วไปใส่ตู้แล้วน้องกลับ

ก็ขยมลกกันอีก สองสาม ชั่วโมง
สลบแล้วสลบอีกเหมือนกันเกือบตายเหมือนกันค่ะ

เป็นปฏิหารที่หมอว่าเป็นปฏิหารที่รอดทั้งคู่

แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีบ้างมีเนื้อบ้าง

พี่แก้มก็จะมีเกณฑ์ผ่าตัดสมอง

ก็เขาผ่าตัดมาทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วค่ะ
ยังเหลืออีกสองครั้งที่มีคิวจะผ่าเร็วนี้ค่ะ
อะดีนอยด์ใต้โพรงจมูกกับผ่าตัดสมองอีกครั้งหนึ่งอะ

หนูมีน้องสะพ้ายคอยช่วยหนูด้วยเรื่องเรื่องค้าขายไง

พยายามช่วยขายของช่วยเขาอย่างเงี้ย

แต่เขาก็ดูแลลูกเขาดี
คือเขายอมให้ลูกเขากินอิ่มแล้วเขาอดอะ

รายจ่ายของน้องแก้มก็จะมีค่านมค่าแพมเพิร์ส

ค่าอุปกรณ์การแพทย์ทั้งทั้งหมด

ของแก้มเดือนขั้นต่ำก็ประมาณหมื่นห้า

ก็บางตัวตัวละหกพันกว่าก็มี

หนูก็มีโรคซึมเศร้าอยู่บ้าง

เพราะว่าเราไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน

พอเราไม่ได้ขายของเราไม่มีรายได้อะไรนี่

รายวันวันหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทเกือบสองพันเหมือนกัน
ถ้าหนูต้องจ่ายเขาจริงแต่ช่วงนี้หนูไม่ได้จ่ายเขา
พอไม่ได้จ่ายเขาก็จะทบต้นทบดอก
หนูกู้มาจริงๆอะมันแค่แสนสอง

เพราะว่าทำห้องเขาอยู่อะไรเขาอยู่

คือเขาแพ้อะไรที่เป็นดอกทุกอย่าง

ลมเนี่ยเขาได้ปุ๊บเขาจามแล้วเขานอนไม่ได้แล้วครั้งล่าสุดเขานอนโรงพยาบาลหกเดือนจากการที่เขาแพ้พริก แพ้แค่เกสรดอกพริกที่คนเขาเข็นมา
ขายแค่นั้นเอง ก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปเรื่อยๆ

เพราะว่าวันหนึ่งเราหอมกันเป็นร้อยครั้ง

ก็อยากให้วันหนึ่งถ้าเขาหลับไปจริง

นี่แหละครับคุณกันขอต้อนรับสู่เวทีของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
เป็นเวทีของนักสู้ชีวิตทุกคน
ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ
วันนี้แน่นอนมากับลูกสาวน้องแก้มหอม
แล้วก็มีน้องสะพ้าย นะครับ ใช่ค่ะ

ตอนนี้ดูน้องแก้มหอมอยู่ทางด้านล่างสวัสดีนะครับ

เนื่องด้วยน้องไม่มี รถเข็นนะคะ
ก็คือไปไหนก็ต้องไปกันอย่างนี้ค่ะ

ก็พาไปปกติค่ะแต่ว่าใช้ผ้ามัดแล้วก็เอาเขาไว้ที่ตัวเรา

ตอนนี้คุณกันค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่
กับค่าสายต่ออาหารค่าสลิงยา
ค่าผ้าก๊อตที่ทำแผลทำอะไรเงี้ยอยู่ประมาณหมื่นห้าค่ะ หมื่นห้าพัน

แต่ถ้าเดือนไหนที่จะต้องเปลี่ยนกระดุมหน้าท้อง

อันนั้นก็จะมีพิเศษขึ้นมาตัวหนึ่งประมาณ หกพัน กว่าบาทก็มี

ถ้ามันแตกมันหลุดหรือว่ามันมีปัญหามันตันอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือ

แล้วแผลมันจะปิดก็อาจจะต้องเจาะใหม่

แล้วเลื่อนนัดอย่างนี้แล้วทำไงฮะ
ก็ไปรับยาเอาไปขอยาหมอเอา
หมายถึงว่าเวลามีบางทีมีเพื่อนเขาไปอย่างนี้ว่า

สักนิดสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยพาแก้มไป

ตอนนี้เลื่อนนัดหมอทางเดินอาหารและทางเดินหายใจไป
แล้วก็เลื่อนนัดหมอที่ สะโพกไป
เพราะว่าเขาจะส่งหนูไปเอารถเข็นที่

ตรวจแล้วก็สั่งทำสั่งทำ.

แต่ปัญหาคือไม่มีค่ารถไป ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องไป
คือเราต้องหยุดขายของค่ะและหนูมีหนี้สิน
ดอกมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพราะ
นี่ยังไม่รวมค่ากินค่าอะไรเลยนะ

หนักอยู่ค่ะแต่ก็

ความผิดอยู่ที่ตัวเรา เราก็สมควรที่จะให้เขาเกิดมา
เพื่อที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเห็น
ไปทุกที่ที่เราเคยไป ได้ทำบุญได้ทำทาน
ได้เจอคนหลายคนอย่างที่เราเคยเจอ
มากกว่าที่เราจะไปดับชีวิตเขาเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไร
คุณกัน เดี๋ยวเราจะกลับมาคุย
เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะแยะมากมายเลย
แต่อยากให้คุณได้อุ่นใจกับการแข่งขันกันก่อน
จะได้มีเงินทุนไว้สักนิดนึง
กับการเปิดประเดิมเกมของคุณบนเวทีของเรา
ครับก็ฟังเรื่องราวของคุณกันไปแล้วนะครับ
เรามีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
บนเวทีแห่งนี้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
หนึ่งล้านบาทถ้าทำได้ร้องให้ครบสิบเพลงถูกต้อง
เนื้อเพลงทั้งหมดคุณกันล่ะครับ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

สองแสนบาท สองแสนบาทครับ
ทำอะไรบ้างครับสองแสน ก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินให้หมด
ที่กู้ยืมเข้ามา ใช่ เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เห็นบอกว่าแสนสองตอนนี้เป็นสองแสนแล้ว
ทำห้องให้ลูกเขาแพ้พริกแพ้ฝุ่นละออง
ก็เลยต้องทำห้องเหมือนห้องกระจก ให้เขาอยู่
มาเริ่มกันเลยนะครับถ้าต้องการสองแสนต้องร้องให้ได้
เจ็ดเพลง แต่มาเริ่มกันที่เพลงนี้ก่อนนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
และนี่ก็เป็นเพลงแรกครับเป็นเพลงเปิดประเดิม
สำหรับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราคุณกันบนเวทีแห่งนี้
เป็นไงครับ ไหวไหมฮะ ไหวค่ะ
ชื่อเพลงอะไรพอทราบไหมครับ อืม ใจอ่อนค่ะ
เห็นความภูมิใจ ในการสู้ครั้งนี้อย่างมากเลยในตัวคุณกัน
อยากให้คุณกันสู้แบบที่สู้มากับลูกอีกครั้งหนึ่ง
เราจะเปิดประเดิมกันด้วยเพลงนี้ คุณกันพร้อมหรือยัง ค่ะ พร้อมค่ะ
มีสมาธิหรือยัง มีค่ะ มีค่ะ มีความแน่วแน่หรือยัง
เริ่มกันเลยไหม โอเคค่ะ มา นะครับเพลงแรกนะครับแน่นอน
ต้องสู้นะครับต้องเล่นอย่างเดียว
หกชนิดด้วยกันและสำหรับเพลงแรกนี้ คุณกันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ค่ะ
ให้คุณกันมีสติและมีสมาธิเยอะนะครับผ่านให้ได้ไปถึงเพลงที่เจ็ด
แสนบาทให้ได้นะครับ พร้อมนะครับ ค่ะ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา
ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแต
เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้มีดีอะไร
เจอหน้ากันทีไร หัวใจสั่นรั
โอ้ใจ เอ้ยใจ ทำไม มีอยู่กับเนื้อกับตัว
เพียงเขายิ้ม
ยั่ว ก็เพ้อตัว รักเขาแล้วสิ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่
ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิ
ไม่ทันเอาค้อนทุบตีก็อ่อนไปเอง
จบลงไปแล้วนะครับเพลงแรกนะครับของนักสู้ชีวิตของเราคุณกันนะครับ
ทุลักทุเลเหมือนกันนะเพลงแรกนะ

ก็จะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาหนูเหนื่อยเดินมาก

มันเป็นแผลใหญ่ๆอยู่แล้วก็เป็นรูอยู่ประมาณเจ็ดรู

ทีนี้พอเราใช้เหนื่อยมากมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เห็นบางทีจังหวะมันช้ายังไม่ร้องบ้างอะไรบ้างก็คือ

เอาละต้องผ่านเพลงแรกนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับ
เพื่อความมั่นใจในเพลงต่อไปนะครับ

คุณกันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จากเพลงของคุณฝนธนสุนทรนะครับ

เอาละปลดล็อกความเครียดทั้งหมดได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่

ก็ ก็ดีใจอยู่

หมื่นนึงนี่นอกจากพาน้องไปวัดตัว

ไปซื้อหม้อข้าวที่เสียเนาะ ขายของ
หนูจะได้ต่อยอดได้อีก อืม
กันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมที่

คุณกันนักสู้ชีวิตคนล่าสุด ของเราในวันนี้นะครับ
การแข่งขันยังไม่จบนะครับแต่เวลาของเราหมดลงแล้วก็มาติดตาม
เชียร์คุณกันได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปพบกับความสนุกสนานแบบนี้
แล้วต่อจากรายการนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งรายการที่ดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
พี่เอชายารออยู่ค่ะคุณผู้ชมที่รักเกมต่อชีวิตค่ะ
เข้มข้นสุดชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ
ครับกลับมาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตของเราได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ

ล่าสุดบอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา
เขาแพ้เกษรดอกพริกค่ะเขาเริ่มหายใจติดขัดแล้ว

เขาต้องงัดให้เด็กง้างปากแล้วใส่ท่อไป

ทุกวันนี้ที่ทำให้มีพลังได้ก็เพราะว่า

หนูไม่หนูไม่มีพ่อ นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพำ